เรามาย้อนไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่ง
แล้วก็ย้อนตัวเลขของผู้ติดโควิดสิบเก้าในบ้านเรากันหน่อย

ยังเป็นเลขที่รายงานออกมาเมื่อวานนี้
คือ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
เป็นการติดเชื้อในประเทศ แปดสิบสอง ราย
แล้วก็การติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว
จากการค้นหาแล้วก็คัดกองเชิงรุก สี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
และอยู่ในสารที่กักกันของรัฐอีกหกรายนะครับ
รวมผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศนะฮะ
ก็ต้องย้ำว่าเป็นตัวเลขที่มีการรายงานเมื่อวานนี้
มกราคม แปดพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย
ติดเชื้อในประเทศ หกพันเก้าร้อย ราย
แรงงานต่างด้าว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย
มีผู้รักษาหายแล้ว สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับ
ยอดตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะฮะยังอยู่ที่ หกสิบห้า รายครับ
แล้วก็ถึงขณะนี้มีจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อ
จากการระบาดระลอกใหม่ทั้งสิ้น

ไปเพิ่มที่จังหวัดน่านแล้วก็ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ช่วงระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงห้ามกราคม
ก็คือเรานับปีหกสี่เลยนะฮะ

เส้นกราฟของคนไทยคือเส้นสีแดงนะครับ
แล้วก็เส้นกราฟของแรงงานต่างด้าว
คือเส้นสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ
พบการติดเชื้อสวนทางกัน
โดยวันที่หนึ่งมกราคมคนไทยติดเชื้อสองร้อยห้าสิบเจ็ดคน
ส่วนต่างด้าวสิบหกคนนะครับ

คนไทยที่มียอดติดเชื้อก็คือ สองร้อยสิบสี่ คน
ต่างด้าวสามสิบสองคนนะครับ
วันที่สามมกราคมคนไทยติดเชื้อสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน

แต่ทีนี้ครับจากการค้นหาเชิงรุกนะฮะ
กรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าว

กราฟมันสวนทางกันแล้วนะฮะ
ตัวเลขของคนไทยที่ติดเชื้อ๑๕๒คน
แต่ว่าตัวเลขของแรงงานต่างด้าวพุ่งสูงขึ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน

ตัวเลขของคนไทยที่ติดเชื้อก็ลดลงเป็น แปดสิบสอง คน
ส่วนแรงงานต่างด้าว สี่ร้อยสามสิบเก้า คน

นั่นคือการค้นหาเชิงรุกคัดกรองเชิงรุกนะครับ
แต่ว่าถ้าเห็นตัวเลขของคนไทยพุ่ง
นั่นคือการกระจายไปในจังหวัดต่าง

เพราะว่ามาจากคลัสเตอร์ทั้งจากแรงงาน

คลัสเตอร์ใหม่อาจจะเป็นสถานบันเทิงนะครับ

ยอดติดเชื้อรายจังหวัดเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ

จุดเริ่มต้นของการระบาดระลอกนี้คือสมุทรสาครค่ะ
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด

เมื่อวานนี้นะตอนประมาณหกโมงเย็น
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่หกสิบเจ็ดราย
รายนี้เป็นการตรวจเชิงรุกนะคะ สี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็แยกออกเป็นคนไทย คนไทยหกราย
รวมถึงต่างด้าว สี่สิบเอ็ด ราย
ส่วนที่ไปตรวจพบที่โรงพยาบาลเนี่ยยี่สิบราย
รายก็จะแบ่งเป็นคนไทย สิบสี่ ต่างด้าว หก
ยอดสะสมตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด รายนะคะ

ยังมีผู้ที่อยู่ระหว่างการสังเกตอาการอีก สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ

มุทรสาครเมื่อวานนี้มีตัวเลขเพิ่มขึ้นหกสิบเจ็ดราย
ซึ่งตัวเลขตรงนี้น่าจะมารวมอยู่ในตัวเลขของสอบคอ
ที่จะแถลงในวันนี้นะครับ
ไปดูอีกหนึ่งสมุดสมุทรสงครามนะฮะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ก็มีการรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกสองราย

เป็นหญิงอายุห้าสิบปีทำงานอยู่ที่โรงงานอาหารทะเลแปรรูปนะครับ
และอีกรายเป็นชายอายุ สามสิบ ปีนะครับเป็นพนักงานคุมเครื่องห้องแอร์บริษัทแห่งหนึ่ง
ทำให้ตอนนี้มียอดสะสมสำหรับสมุทรสงคราม ยี่สิบหก รายครับ
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุธีทองแย้มก็แถลงค่ะ
บอกว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย
เป็นผู้ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงชุดที่แปด
แล้วก็อยู่ระหว่างการสรุปไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดค่ะ
ดังนั้นตอนนี้จันทบุรีมีผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรายนะคะ
จันทบุรีบอกว่าส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
และกลุ่มผู้เสี่ยงสัมผัสจากผู้ป่วยชุดก่อนนะฮะ
แล้วก็เป็นการติดเชื้อภายในจังหวัดนะครับ

พื้นที่สีแดงก่ำแล้วกันนะจันทบุรี
ขณะที่นายวรพันธ์สุวรรณนุษย์ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อวานได้มีการแถลงการตรวจกลุ่มเสี่ยง
สัมผัสกับสาวโรงงานจากจังหวัดสมุทรปราการ

แล้วก็เดินทางมาทั้งสังสรรค์
แล้วก็มาทำบุญเมื่อวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม

ก็พบมีการติดเชื้อเพิ่มอีกห้าราย
เป็นชายหนึ่งรายแล้วก็หญิงสี่รายนะครับ
ทั้งหมดสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ

ดื่มสุราสูบบุหรี่ร่วมกัน

ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ทำให้ตอนนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีนั้นนะฮะ
มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่เจ็ดราย
ปลาจีนเขาก็อุตส่าห์บอกว่าอุตส่าห์ป้องกันไว้เป็นอย่างดีนะ
แต่ว่ามีผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยง

ศูนย์ข้อมูลโควิดรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ห้าคน
แล้วหนึ่งในห้าก็เป็นชายไทยอายุห้าสิบห้าปี
มีอาชีพขายลอตเตอรี่ที่ตลาดบางบัวทอง
แล้วผู้ชายคนนี้ขับรถตู้
รับส่งท่านเจ้าอาวาสวัดละหารแล้วก็พระลูกวัด
ที่เดินทางไปหลายที่คุณจำได้ไหม
วัดละหารเมื่อวานนี้เรารายงานสรุปที่วัดเนี่ยนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสติดเชื้อหนึ่งแล้วก็มีพระลูกวัดอีกสาม
รวมเป็นที่วัดละหารคือพระสี่รูปนะ
ใช่นะครับแต่ทีนี้นะฮะสำหรับเนี่ย
และขับรถตู้ให้กับพระเนี่ยคือพาพระเดินทางไปหลายที่นะคุณนะ
ทั้งไปวัดบัวขวัญวัดเขากำแพงวัดอินทราวาสวัดจันทรประดิษฐาราม
วัดอเนกไปงานแต่งไปวัดสังวรพิมลภัยบูล

ลับกับการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ร่วมงานเลี้ยงปีใหม่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็กักตัวอยู่ที่วัดละหาร
จนกระทั่งตรวจพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อ
เป็นประเด็นที่ทางจังหวัดนนทบุรีต้องสืบสวนไทม์ไลน์
แล้วก็ต้องดูซิพระวัดอื่นท่านจะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า

คนที่อยู่ในอยู่แบบสัมผัสใกล้ชิด
อันนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องมีการตรวจสอบกันต่อ
คือณตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อของที่นนทบุรี
ระลอกใหม่รวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองรายนะคะ
ไปตรวจสอบกันที่พระนครสิทธิยากันบ้างนะฮะ
เขาบอกว่ามีคนติดเชื้อเพิ่ม
แต่ทีนี้ติดเชื้อของพระนครสิทธิยาน่าสนใจ

เขาบอกว่าพิษบ่อนแพร่เชื้อโควิดลามไม่หยุด
อายุทยาเจอรอบใหม่อีกสามคน
ติดโควิดและไม่แสดงอาการด้วยนะฮะ
รายแรกเป็นชายอายุ สี่สิบเก้า ปี
ไปสนามชนไก่ป่าโมกอินเตอร์จังหวัดอ่างทอง
รายที่สองเป็นชายอายุสามสิบเอ็ดปี
สนามชนไก่สาลาแดงจังหวัดอ่างทอง
และรายที่สามเป็นหญิงอายุ สิบเก้า ปี
อยู่บ้านบริเวณเดียวกับผู้ติดเชื้อ
รายที่เก้าที่ไปสนามไก่ชนจังหวัดอ่างทอง

นี่แหละฮะเขาบอกว่าพิษจากบ่อนเนี่ยนะฮะ
ทำให้มีคนอายุทยาติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นนะครับ
ตอนนี้ที่พระนครสิทธิยาพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ระลอกใหม่สิบห้ารายรักษาหายแล้วสี่ราย
แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบเอ็ด ราย
รวมถึงรายใหม่อีกสามรายนี้ด้วยนะครับ
ส่วนที่อ่างทองค่ะคุณผู้ชมโอ้
อ่างทองก็ยอดก็ทะลุครึ่งร้อยนะคะ
เหตุมาจากบ่อนไก่เหมือนกันที่ทำพิษ
ตอนนี้เขาก็ต้องเตรียมหาที่ในการกักตัวค่ะ
เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะคะผู้ว่าขจรเกียรติ
รักพานิชมณีเนี่ยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก

รายงานผู้ติดเชื้อเจอเพิ่มอีกสิบสามราย
และทั้งหมดเนี่ยนะคุณสืบสกุลเกี่ยวข้องกับสนามชนไก่ทั้งหมดเลย
ยอดของที่อ่างทองตอนนี้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดราย

แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการอีก ยี่สิบสอง รายด้วยนะฮะสำหรับอ่างทองเขาก็

ส่วนที่สุพรรณบุรีนะครับทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดแถลง
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในจังหวัดอีกสองราย
อยู่ที่อำเภอบางปลาม้านะครับรายแรกเป็นชายไทย
อายุ สามสิบห้า ปีมีประวัติไปสนามชนไก่ป่าโมกอินเตอร์จังหวัดอ่างทองคุณ

แล้วก็นำไก่ไปเทียบที่ทุ่งวัดป่าพลึกส่วนอีกรายเป็นชายอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ขายน้ำปั่นอยู่หน้าวัดเสาทงนำไก่ชนไปเทียบที่ทุ่งวัดป่าพลึก
ทำให้ตอนนี้มียอดสะสมที่สุพรรณบุรีอยู่ที่ สิบสาม รายนะครับ
ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดอำเภอสองพี่น้อง
ได้มีการส่งผู้ป่วยที่หายขาดจากโควิด สิบเก้า ห้าราย ห้ารายนี้กลับบ้านได้แล้วนะครับ
โดยหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงวัยแค่เจ็ดเดือนรวมอยู่ด้วยอันนี้หายป่วยแล้วนะฮะ
ค่ะ ส่วนที่โคราชนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายวิเชียรจันทรโณทัยก็แถลงค่ะ
ว่าเจอโควิดอีกสองราย คือตอนนี้สองรายที่เจอเนี่ยนะคะก็เป็นสองสามีภรรยาอายุห้าสิบเก้ากับห้าสิบห้าปี
ฉลองปีใหม่กับครอบครัวโดยมีหลานชายที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยมาร่วมงาน
ทีนี้ก็เลยตรวจสองสามีภรรยาพบเชื้อเมื่อวันที่สี่มกราคม
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทำให้ตอนนี้ที่โคราชมียอดติดเชื้อสะสมเก้าราย
รักษาหายแล้วเนี่ยสองรายซึ่งผู้ว่าบอกว่ายังไม่ล็อกดาวน์จังหวัดนะคะ ครับ
ส่วนที่เชียงใหม่ก็แน่นอนจากกรณีที่นักท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ก็มาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการย้อนไทม์ไลน์นะฮะว่า
เธอไปที่ผับที่บาร์นะครับโดยเฉพาะผับดังอย่างวอร์มอัพ
ในคืนเขาดาวน์วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ในวันเริ่มต้นปีใหม่วันที่ หนึ่ง มกราคม
คือเธอไปสองคืนเลยปรากฏว่าตอนนี้นะฮะมีการตรวจผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ
แล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งราย
คนนี้เนี่ยเป็นชายชาวไทยใหญ่อายุ ยี่สิบแปด ปี แต่หน้าที่และอาชีพที่สำคัญคือเป็นพนักงานเสิร์ฟคุณ
อยู่ในร้านวอร์มอัพนี่แหละครับในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมทำงานในโซนผับ
ผับก็คือโซนห้องกระจกเพราะว่าในร้านวอร์มอัพเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสามโซนนะคุณนะ
มีโซนห้องกระจกโซนอัลดอร์เนี่ยสองโซนนะครับแต่ว่าโซนห้องกระจกก็จะมีพวกเวทีของนักร้อง
แล้วก็เป็นที่ที่ไว้ยืนเต้นปรากฏว่าเด็กเสิร์ฟคนนี้ก็ทำงานอยู่จุดเดียวกัน
กับที่ผู้หญิงวัย ยี่สิบห้า ปีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าใช้บริการ
ปรากฏว่าเหตุจากผู้หญิงวัย ยี่สิบห้า ที่ติดเชื้อในวอร์มอัพตอนนี้ทำให้มีพนักงานของวอร์มอัพติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งคน
และทีนี้ครับก็ต้องตรวจสอบทั้งพนักงานแล้วก็กลุ่มลูกค้าสืบสวนโรคกันต่อไปนะครับ
ก็รอว่าทางจังหวัดเชียงใหม่จะมีการรายงานผลออกมาอย่างไรต่อนะฮะ
แล้วก็เด็กเสิร์ฟก็เดินอยู่แถวนั้นนะฮะทีนี้ก็ต้องตรวจดูลูกค้าโต๊ะอื่นๆใกล้เคียงกัน แล้วก็นักร้องนักร้องอะไรอีกนะฮะ ถูกต้อง
เมื่อวานเราถึงเห็นภาพบรรยากาศที่คนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยแห่ไปตรวจที่โรงพยาบาลกันเยอะเลยไงคะ